นี่มันเรื่องเล็กเลยนี่กำลังพูดถึงเรื่องใหญ่ที่สุด
เออเรื่องใหญ่ที่สุดที่คนไม่เคยเข้าใจ
แล้วก็ไปสนใจแต่เรื่อง หูฟังไม่ได้ยิน เป็นได้ยังไง
ไม่เป็นปัญหา เพราะเราไม่เห็นเป็นปัญหา
เพราะมันเป็นเรื่องเทคนิคเรื่องหูฟังไม่ได้ยินอีกแป๊บเดียว
และอีกเวลาต่อมาเขาก็แก้ไข
แต่ที่เรากำลังพูดถึงอนาคตของอาเซียน
กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันที่แล้วให้พวกเราฟัง

ถ้าไม่ตั้งใจติดตามจริงๆนะฮะ ว่าที่ได้กำหนด
หนดไว้ใน สิบ ผู้นำอาเซียนเนี่ยแล้วกำลังจะเดินต่อไปนำเสนอต่อที่ จี ยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันต่อเนื่องกัน สิ่งที่เราทำไม่ได้เป็นชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นสิ่งที่เราทำ มันโยงกันไป
คิดอะไรอย่างไรฝากเขาไปเป็นการบ้านเอาไปคิด
แล้วเราจะมาคุยกันอีกที เมื่อ summit คราวหน้า
ในเดือนพฤศจิกาก็บอกว่าเป็นกลุ่มประเทศเดียวกัน นะฮะ
มาที่เราในเดือนพฤศจิกา
ทั้งหมดมันโยงกันหมดก็ก็ฝากไว้ว่า
ขอให้พวกเราลองติดตามด้านสาระและประโยชน์ที่ประชาชน

นะฮะหมายถึงประชาชนพวกเราที่อยู่ใน ประเทศไทยก็ดี
และถ้าย้อนไปเมื่อกี้ที่พูดถึง สี่สิบสาม ประเทศ
สี่สามปีที่แล้วเนี่ยมันโยงกันหมด
แต่เราเอาเรื่องต่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีต
มาเชื่อมโยงให้เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้น
สมกับความคำที่เราพูดกันเสมอว่า
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะคุยเรื่องเล็ก
เดี๋ยวมาตั้งวงคุยกันได้นะฮะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ถ้าไม่ถามก็ไม่ได้พูดหรอกนะครับแต่ถ้าพูดแล้วก็เพื่อให้รับรู้ว่า
เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญเป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะฮะ
เป็นประโยชน์เยาวชนรุ่นใหม่เป็นประโยชน์กับสารพัดสารพัน
เนี่ยมันมีอยู่มีอยู่จริงนะฮะรับรู้กันอยู่ทั่วสิบประเทศผู้นำ
นะฮะ นะเพราะฉะนั้น อยากจะชวนพวกเรา มามามามาดูเรื่องใหญ่ๆ
ต้องพูดนะฮะเพราะมาถามถ้ายังไม่ถามเนี่ยก็ยังไม่พูด
Press Conference นะมาเล่าให้ฟัง
แต่ว่าเมื่อเมื่อเอาเรื่องเล็ก
ซึ่งไม่ควรจะเป็นเรื่องที่มาถามกันเลยนะฮะเมื่อมาถาม
แต่ไม่เป็นไรถ้าถามแล้วเราก็ได้เราก็จะได้อธิบายไป
ให้รับรู้ว่าไอ้เรื่องใหญ่มหาศาลกว่านี้ มันมีอยู่จริง

นี่ได้ได้เกิดที่เป็นสาระจริงๆเพื่อประโยชน์ของประเทศและของของเยาวชนรุ่นใหม่

เรื่องนี้ต้องคนที่เข้าใจถึงจะรู้ว่า ควรพูดหรือไม่ควรพูดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้
เพราะว่าอาเซียนแตกได้ทันทีเลย

ซึ่งอยู่กันมาประคองกันมา ห้าสิบ ปีแล้ว
แตกเลยไม่มีอาเซียนเลย ถ้าหากว่ามาเล่นบางจุด

ผมทำงานอาเซียนมา หนึ่งเก้าเจ็ดหก สี่สิบสาม ปีที่แล้ว
เป็นเจ้าหน้าที่แล้วเราก็อยู่กับมันมา
แต่ถ้าใครไม่เคยรับรู้เรื่องของอาเซียนมา
เนี่ยนะแล้วอยากจะพูดอย่างโน้นอย่างนี้นะฮะคงพูดได้